เรียกว่าถ้าใครโดนพิษสุราเข้าไปแล้วเนี่ย
แอลกอฮอลเข้าเส้นเลือดอยู่ไม่เป็นปกติ
กรณีผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสี่ปีก็ไปฉลองปีใหม่
พอดื่มเยอะเมาหนักกลับบ้านผิด

เดินเซเดินแล้วก็ล้มขมัมลงไปค่ะ

แต่ว่ารอบสุดท้ายทำให้เขาเสียชีวิต
หัวน็อกพื้นไปเลยคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพผู้ชายคนนี้
เห็นชัดเจนนะคะว่าอาการเขาเนี่ยเมาหนักมาก
นี่คือเขาโซซัดโซเซอยู่ในบ้านหลังนี้
ตั้งหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ไปทำกระถางเขาล้ม
จากนั้นก็ยังเดินโซซัดโซเซเดี๋ยวคุณดูนะเนี่ย
ช็อตตรงนี้เดินนานหน่อย ค่ะคือหัวหนักไปเลยอะ
เดินไม่เป็นทางอะค่ะเดินเป็นปูอะไรแบบนี้

เนี่ยค่ะเซแล้วแล้วก็ล้มหัวฟาดพื้น
ดูจังหวะนี้นะจังหวะนี้เซแล้วก็ถอยหลัง
จังหวะนี้ที่ทำให้เขาเสียชีวิตจังหวะนี้
น็อกไปเต็มฟาดกำแพงแบบนั้นนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในซอยหนองเกด๒
ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีค่ะ ตำรวจสภบางละมุงก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ พบศพนายมานัสแสนนอกอายุ สามสิบสี่ ปี เสียชีวิตอยู่ริมกำแพง แล้วก็ตรวจสอบบาดแผลบริเวณท้ายทอยนะคะ เพราะว่าเป็นบาดแผล
ใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าชั่วโมง
จากการสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่พอที่จะทราบข้อมูลเนี่ยนะคะ
ก็พบว่านายมานัทเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างไฟ
เวลาเมาจะชอบเดินไปเรื่อยค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนายมานัทก็ได้ดื่มฉลองปีใหม่จนเมาแบบนี้
แล้วก็หายไปจนกระทั่งมาตามตัวเจอก็พบว่าเป็นศพซะแล้ว
ตำรวจก็เลยเก็บภาพจากกล้องวงจรปิดนั้นไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมทั้งส่งร่างไปตรวจชนสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อที่จะหาสาเหตุการตายต่อไปด้วยนะคะ